วันนี้เราจะมาพูดกันที่เรื่องของการวัดเรตติ้งของทีวีดิจิตอลนะครับ
ทุกบ้านจะมีทีวีแล้วก็มีการกดรีโมทแบบนี้เพื่อเปลี่ยนช่อง
ขึ้นอยู่กับความต้องการของผู้บริโภคแต่ละคนว่าชอบเสพ
รายการแบบไหนชอบเสพข่าวแบบไหนครับ
เรตติ้งของทีวีดิจิทัลล่าสุดของเดือนธันวาคม
ช่องเจ็ดยังคงนำครองแชมป์อันดับที่หนึ่งอยู่นะครับ
แล้วก็การวัดเรตติ้งของปีที่ผ่านมาช่องเจ็ดช่องสาม
ยังคงครองอยู่ที่อันดับหนึ่งอันดับสองทั้งในกรุงเทพและปริมณฑลครับ
วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมมาฉายภาพให้ดูว่าเรตติ้งของทีวีเมืองไทยตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับ
ผลการสำรวจเรตติ้งของทีวีดิจิทัลในประเทศไทยล่าสุดนะครับ
เป็นรายเดือนครับมาเริ่มดูที่เดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด กันก่อน
มาเริ่มดูเรตติ้งของเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วัดมาแล้วครับ
อันดับสองลงมาเป็นช่องสามคุณผู้ชมครับตามนี้ร้อยละ หนึ่งจุดแปดเจ็ด ครับ
อันดับ สาม เป็นทีวีดิจิตอลน้องใหม่อย่าง Workpoint อยู่ที่อันดับที่ สาม ตรงกลางของตาราง Top ไฟว์ครับ
อยู่ที่อันดับที่สามร้อยละศูนย์จุดห้าเก้า

ช่องนี้เป็นช่องที่มีคอนเทนต์ค่อนข้างจะแข็งแกร่ง
แล้วก็ยังคงอยู่ที่ตารางของท็อปไฟต์ได้เป็นอย่างดีครับ

ในพื้นที่ของต่างจังหวัดทั่วประเทศไทยกันบ้างนะครับ
ซึ่งไทยรัฐทีวีของเราได้ไปรวบรวมข้อมูลมาเป็นการวัดเรตติ้ง
ในพื้นที่ของต่างจังหวัดครับ

เพราะว่าคอนเทนต์ละครยังคงถูกใจในประชาชน
ในพื้นที่ของต่างจังหวัดยังคงครองแชมป์อยู่

และสี่กับห้ายังคงเป็นช่องเดิม
คือช่องแปดกับโมโนทีวียังคงยึดหัวหาดกัน
แบบนี้เป็นทีวีดิจิทัลน้องใหม่
เปลี่ยนมาดูที่การวัดในกรุงเทพมหานครกันบ้างคุณผู้ชม
ตามความต้องการการบริโภคข่าวสารของคนในกรุงเทพมหานคร
อันดับหนึ่งเปลี่ยนเป็นช่องสามไปแล้วครับ
ช่อง สาม ขึ้นมาเป็นอันดับที่ หนึ่ง ในกรุงเทพมหานคร
อันดับสองตกลงมาเป็นช่องเจ็ดครับ
อันดับที่สามยังคงยึดตำแหน่งนี้อย่างมั่นคง
แต่ว่าสี่กับห้านั้นมีการเปลี่ยนอันดับมีการแข่งขันกันในกรุงเทพมหานคร
เพราะว่าพฤติกรรมของคุณผู้ชมที่เป็นผู้บริโภคนั้นเปลี่ยนแปลงไปครับ
แล้วก็ตามมาที่ช่องเก้ายังคงยึดอันดับที่ห้าในกรุงเทพมหานครได้เป็นอย่างดีครับ
แต่ว่าถ้าเกิดตัดฟรีทีวีทั้งช่องเจ็ดช่องสามออกไป
ไทยรัฐทีวียังคงอยู่ในท็อป สิบ ของเรตติ้งสูงสุด สิบ อันดับแรกของทีวีดิจิทัลในเมืองไทย
ทั้งหมดอยู่กับการเปลี่ยนรีโมทแบบนี้ตามความพึงพอใจของคุณผู้ชมนะครับ
นอกจากนี้นะครับทางด้านของไทยรัฐทีวีของเรายังคงมีการสร้างสถิติใหม่ของการถ่ายทอดสดนะครับ
ในการที่ถ่ายทอดสดในกลุ่มของทีวีดิจิทัล
เรตติ้งเฉลี่ยร้อยละเก้าหรือว่าหกล้านสี่แสนคนตลอดสามชั่วโมงของการถ่ายทอดสด
เป็นการถ่ายทอดสดศึกฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกระหว่างไทยกับไต้หวัน
ซึ่งมีคุณผู้ชมนั้นติดตามตลอดสามชั่วโมงค่อนข้างมาก
ซึ่งเราก็ถ่ายทอดสดให้ชมกันตลอดสามชั่วโมง
ก็เป็นการทำสถิติขึ้นมาใหม่นะครับของไทยรัฐทีวีนะครับ